เอาทุกผู้ชมครับเรื่องของปลาบูทอง

นี่ไม่รู้เอ้ยกับอ้ายอยู่ไหน

นี่ มีชาวบ้านเขาไปจับปลาบูทองตัวนี้ได้นะฮะ

บอกว่านี่มีคนติดต่อขอซื้อ
ราคาเนี่ยตัวเลขเจ็ดหลักนะ

หลักล้านบาทแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้โพสต์ภาพปลาบูทองเอาไว้
บอกว่าจับได้ในบ่อดินที่ขุดเอาไว้หลังบ้าน

ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกันใหญ่เลยเห็นไหม

ตอนนี้เนี่ย เจ้าของที่เป็นเจ้าของปลาบูทองเนี่ย
เขาแจ้งว่ามีผู้เสนอราคาให้กับปลาบูทองตัวนี้จะขอซื้อต่อเนี่ย

นี่ฮะแต่ว่าชาวบ้านที่เขาเป็นเจ้าของปลาบูทองเขาไม่ใช่คนโพสต์นะ

เราก็เลยลงพื้นที่ไปสะแก้วเลยนะครับ

เจ้าของปลาบูทองนี่ตอนนี้
บูทองตัวนี้มาอยู่ในตู้ปลาแล้ว

แต่ว่าทางประมงเข้ามาแนะนำวิธีเลี้ยงแล้ว ไม่ต้องห่วงตรงนี้เขาทราบข่าวเขามาดูให้แล้วนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว
บ้านเลขที่หนึ่ง อ่าบ้านเลขที่หนึ่งนะฮะ อุ้ย
พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะพรุ่งนี้วันเสาร์ด้วย ใช่
บ้านเลขที่หนึ่งแล้วพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง แล้วมันยังไง
เขาบอกว่าหนึ่งกับหนึ่งอยู่ด้วยกัน อืม วันเสาร์ อาทิตย์อ๋อเหรอ อืมนี่ฮะ
มาวัดเลยนะฮะความยาวอุ้ย อันนี้เขาวัดรวมหินป่ะคะเนี่ย
ถ้ารวมหินด้วยนี่สิบเอ็ดนิ้วเลยนะ ถ้า ตัวก็ เก้าเซน อุ้ย เลขหนึ่งเหรอ
เจ้าของปลาบูทองชื่อคุณพี่อุบลนะครับอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะ
เป็นเจ้าของบ้านบอกว่าปลาบูทองตัวนี้เนี่ยที่อยู่ในตู้ปลาเนี่ย
อุบลเอาลอบไปดักปลาที่บ่อของคุณตา
แล้วก็กลับมานอนที่บ้าน ทิ้งรอบเอาไว้
คืนนั้นกลับมานอนเนี่ยนี่นี่รอบอันนี้นะฮะรอบดักปลาทิ้งเอาไว้นะที่บ่อของคุณตา
กลับมานอนคืนนั้นฝันฮะในฝันเนี่ยมีคนมาบอกว่า
เดี๋ยวจะได้พบเจอสิ่งที่ดีแล้วก็มีโชคนะ
ตอนตื่นมาก็ยังไม่คิดอะไรก็ไปกู้รอบที่ดักปลาไว้
ดึงรอบขึ้นมาเจอปลาบูทองตัวนี้เลยฮะ
ก็เอามาให้ญาติญาติดูญาติญาติบอกโอ้โหนี่เลี้ยงไว้ให้ดีนะ
เดี๋ยวจะเอาโชคเอาลาบมาให้แน่ก็เลยมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลา
แล้วมีคนมาถ่ายรูปเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
ซึ่งคนที่เขาชื่นชอบปลาแปลกเขาติดต่อมาแล้วนะ
เขาบอกเขาขอซื้อในราคาตัวเลขเจ็ด

จะพูดได้ไหมครับ หลักเจ็ดนะคะ เจ็ดหลักหลักเจ็ด เจ็ดหลัก
หลักล้านเลยครับ ค่ะ
แต่ไม่ได้พูดเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ จ้า

เรายืนยันที่จะไม่ขายหรือว่าอะไรยังไงนะ
ก็ ถ้าเกิดมีใครมาอะไรเงี้ยก็ ก็อยากอยากจะให้เหมือนกันค่ะ

นี่จะถามอยู่เนี่ยเมื่อกี้พี่อุบลเขาว่าไงตอนท้าย
ที่มีถามว่าจะขายไหมอะไรเนี่ยใช่ไหมบอก

เปิดแบบค่าบัตรเข้าชมไหมล่ะ

ก็คือนางสาธรณ์โสภานะครับ

คือมันเกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรม
แล้วก็สภาพที่อยู่ก็เป็นปัจจัยนะฮะ

แต่มันหาได้ยากมากนะเหตุการณ์แบบนี้
ตอนนี้ทางกรมประมงได้มาให้คำแนะนำ
เรื่องการดูแลปลาบูตัวนี้ให้กับเจ้าของแล้วนะครับ
คือธรรมชาติเขาไม่ไม่ไม่ใช่สีทองอย่างนี้ค่ะเนาะ ครับ
น่าจะมีอะไร กระตุ้นให้เขา
แต่ว่าเพื่อนที่เป็นประหมู่ด้วยกันก็เยอะนะ

แต่ส่วนมากก็ไม่มีไม่มีแบบนี้เลย

เนาะก็คือถามว่าที่ทำให้เขาเป็นสีทองได้
มันก็มีปัจจัยหลายอย่างค่ะเนาะ

ถ่ายทอดไอ้หน่วยที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเป็นยีนของเขาที่ทำให้ให้สีออกมาอย่างนี้ได้ค่ะ
เอาเป็นว่าพี่อุบลยังไม่ได้ตัดสินใจนะ
คนติดต่อขอซื้อในตัวเลขราคาเจ็ดหลักเนี่ยนะฮะ
บูทองตัวนี้ทางประมงจังหวัดประมงอำเภอมาวัดขนาดแล้วนะครับ

ยาวยี่สิบแปดเซนติเมตร
ชาวบ้านก็มาดูกันทั้งวันอยู่เหมือนกัน
โดยเฉพาะวันนี้นี่สำคัญเลยต้องมาดูกัน

ทำไมมือสั่นจังเลยเนี่ยคนที่ไปถ่ายทูบเนี่ย
เป็นทูบที่เขามีตัวเลขอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าทูบทูบที่ใช้ไหว้ใช้บูชาเนี่ย

แต่มันขึ้นอยู่กับว่าทูบแต่ละอันแต่ละอันแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยที่จุดเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นตัวเลขอะไรแค่นั้นเอง